หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ
ช่วงนี้ติดตามเปิดปฏิบัติการฟ้าสางที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

ใช่ ตำรวจเขาชอบเปิดปฏิบัติการไง

สางที่นู่นที่นี่เราไปเปิดปฏิบัติการฟ้าสางที่กองบัญชาการ

ไม่อันนี้น่าจะเป็นคำพูดของคุณอัจฉริยะ

รู้สึกยังไงที่ฟังตำรวจแถลงเมื่อวานนี้

คือมีนักข่าวก่อนปุ้ยจะเล่านะผมจะ
ตอนที่เขาแถลงเสร็จมีนักข่าวผมจำไม่ได้ว่าทีไหน

อย่างนี้ถือว่าตำรวจนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ
ตำรวจตอบว่า
ไม่ครับมันเป็นแค่ความผิดพลาดของการทำวีดีโอพรีเซนเตชั่น

คุณผู้ชมจะบอกว่าสังคมกัดไม่ปล่อยจริงนะคะกับตำรวจชุดนี้
ในชุดที่ทำคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

จำได้ไหมวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาที่เราโอ้โหจับจ้องกัน

โอ้โหทำคลิปเล่าตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเลยนะ
ความยาวประมาณยี่สิบห้านาที

ไฮไลท์ก็คือแผลที่ใหญ่ที่สุดต้นขาขวาของคุณแตงโม

ความยาวความลึกของบาดแผลเท่าไหร่

ซึ่งจากการเทียบเคียงแผลนี้

แผลซ้ายคือแผลของคุณแตงโมนะคะ
ขวาคือแผลจากต่างประเทศ

แล้วไปอ้างว่าโดนใบพัดเรือ

เสิร์ชคำว่าแผลใบพัดเรือ

ภาพนี้แหละค่ะชาวเน็ตเข้าไปจับโป๊ะว่า
เฮ้ยนี่มันเป็นภาพเก่าเนี่ย

สื่อใหญ่ของอังกฤษเขารายงาน

ไปในงานเลี้ยงของโรงแรมแห่งหนึ่ง

แผลนี้โดนอะไร
แต่ไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือแน่เพราะเหตุ

วันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาหน่อยนะคะ

ตำรวจใช้ชุดคำพูดว่ายังไง

เพราะคุณผู้ชมจะได้รับคำตอบในใจว่า
เมื่อวานที่ออกมาแถลงอีกครั้งเนี่ย
เป็นคำชี้แจงหรือเป็นคำ แก้ตัวค่ะ ว่าลักษณะ บาดแผลมีการโค้งเว้าในว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าใน
จำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน และยัง
มีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้นมีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่น คุณผู้ชมดิฉันขออนุญาตโค้ดคำพูด

ถอดคำพูดแกะคำพูดในวิดิทัศน์
ส่วนหนึ่งช้าและชัด

ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน

ผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือ

ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้น

บาดแผลนี้ถูกใบพัดเรือ

ยังเป็นใบพัดเรือชนิดเดียวกันด้วย เนี่ย

บอกว่าถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกัน

สำนักข่าวต่างประเทศสำนักข่าวของอังกฤษ
เขาไม่ได้ยืนยันนะคะว่าโดนอะไร เนี่ย อืมใช่

แล้วคุณบอกว่าคุณไปเอาผลวิจัย

เอาหลักการวิจัยนะเขาเรียกว่า
หน่วยการวิเคราะห์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า

เพราะพี่เบิร์ตเป็นผู้ชายปุ้ยเป็นผู้หญิง

แต่มันเทียบเคียงไม่ได้แต่ถ้าเทียบดอมกับพี่เบิร์ตมาเทียบเคียงกัน
อันนี้พอเทียบได้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย

เขาก็ตอบนะนักข่าวระดมถามไปทุกสำนักถามไปหมด
เขาบอกว่าต้องขอเวลา
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นถ้าเป็นปีประเทศไทยก็

คือแต่เบื้องต้นเนี่ย
เหตุมันเกิดจากของมีคมในงานเลี้ยง
แต่ว่าผลสรุปอะไรเป็นยังไงเขาบอกว่าต้องไปลื้อคดี
ซึ่งในงานเลี้ยงคงไม่มีใครเอาใบพัดเรือเข้าไป

เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยตำรวจนัดนักข่าวแถลงด่วนเลยนะคะ
ตั้งโต๊ะแถลงบ่ายสามอีกรอบหนึ่ง
นำโดยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งท่านนี้ค่ะ

พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร

เชิญนักข่าวมาแถลงข่าวชี้แจงอีกรอบหนึ่ง
ประเด็นนี้มันร้อนอยู่ประมาณวันหนึ่ง

แล้วเมื่อวานนี้ท่านก็ตั้งโต๊ะแถลงเลย
ใช่นำโดยท่านนี่แหละค่ะ

ผู้การภาคหนึ่งผู้การสืบภาคหนึ่ง

แล้วชี้แจงไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกวรชาติแสงคำ

คุณผู้ชมลองฟังจากปากเจ้าตัวค่ะ
คือกรณีที่เรานำภาพดังกล่าวขึ้นมานะครับ
เป็นลักษณะที่ว่าเราต้องการให้สื่อเห็น
ก็เริ่มนำภาพที่มันดูลักษณะเหมือนกัน

ส่วนนั้นสิ่งนี้เราถึงต้องมีการมาแถลงข่าว
สรุปจากคำแถลงข่าวเมื่อวานนี้

ประเด็นที่สองเจตนาจริงในการนำภาพบาดแผลดังกล่าว

เพราะภาพบาดแผลของคุณแตงโมมันติดเรื่องของข้อกฎหมาย
ประเด็นที่สามการนำภาพดังกล่าวมาเทียบเคียงเสนอ
ไม่ได้ทำให้ผลหรือสาระสำคัญของคดีเปลี่ยนไป
ทีนี้นักข่าวค่ะบอกว่าขอดูวิดิทัศน์นั้นอีกรอบนึงได้ไหม
ไม่เปิดค่ะเพราะไม่ได้เตรียมมา
ทีนี้ที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตและนักข่าว
ตอนที่ไปแถลงข่าวตั้งข้อสังเกตคือ
ไอ้การนำเข้าข้อมูลแบบนี้สู่ระบบคอมพิวเตอร์
ถือว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จไหม รู้ไหมคะ
ว่าท่านตอบว่าไง ขออภัยแล้วกันจุดประสงค์เนี่ยไม่ได้จะบิดเบือน ครับ
แค่อยากให้คนดูคนดูข่าวคนดูการแถลงข่าวณวันที่ยี่สิบหกเมษาเนี่ย
เห็นภาพเข้าใจภาพบาดแผลของคุณแตงโม
ซึ่งไม่สามารถเอาภาพจริงเนี่ยมานำเสนอข่าวด้วยได้เนี่ยค่ะ

ตำรวจบอกว่าต้องยึดถือในพยานหลักฐาน
แล้วถ้าส่งพยานหลักฐานนี้ที่ท่านออกมาขอโทษประชาชนเมื่อวานนี้
ไปเป็นหลักฐานให้อายการท่านพิจารณาด้วยนะ
มันถือว่าเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
นั่นสิค่ะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมเห็นใจท่านนะตำรวจนะท่านทำงานหนักท่านทำงานเหนื่อยค่ะ
อกจากเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุดในต้นขาของคุณแตงโมแล้วเนี่ย
นี่เป็นแผลใหญ่ของตำรวจเลยนะคะ

เพราะเมื่อวานนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

จริงแล้วเรื่องบาดแผลเนี่ยน่าให้ตำรวจนิติเวศเนี่ย
น่าให้คุณหมอนิติเวศเป็นคนพูดเป็นคนแถลง

พอตำรวจพูดเองเนี่ยทำให้คุณภาพมันเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงไปยังไงคะคุณผู้ชมคิดเองได้นะ
แต่ตำรวจก็พยายามจะบอกนะบอกว่าคือขออภัย
ใช่ตำรวจขออภัยจริง
สองคือตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ
เหรอคะ เออนั่นน่ะสิบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดบนตัวคุณตังโม
แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญนะ
ที่ไปเอาภาพของแผลของฝรั่งเนี่ยของต่างชาติมา
ซึ่งไม่ได้โดนใบพัดเรือด้วย โดนของมีคมชนิดอื่นนะ ในลักษณะ

นอกจากคุณผู้ชมที่น่าจะตั้งข้อสงสัยแล้ว
เรื่องประเด็นแผนเนี่ยนะผมเชื่อว่าหลังจากนี้

ใช่ขอนิดหนึ่งดอมพูดถึงคุณเต้เนี่ย

แต่เนี่ยหนึ่งคนที่จองกระถิ่นแน่นอนคุณอัจฉริยะ

คุณอัจฉริยะก็พูดถึงเอ๊ะทำไมแผลมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเลย

แบบนี้มันดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า

ไปยื่นร้องสอบจริยธรรมเอาผิด
หมอที่ผ่าศพคุณตังโมด้วยนะที่แพทยศภา

ส่วนประเด็นแผลของคุณตังโม
ลักษณะโดนใบพัดเรือปัดเหมือนกัน
เรื่องนี้คุณอัจฉริยะบอกว่ายังไง

ขนาดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนั่งแถลงข่าวเอง
นะครับยังกล้าเอาภาพที่เป็นข้อมูลเท็จ
มาแหกตาพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับ
มันสอให้เห็นว่าคุณไม่มีอำนาจความชอบธรรม
ที่เหลืออยู่แล้วในการทำคดีนี้นะครับ
แล้วก็ไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในสังคม
ของประเทศไทยอีกแล้วในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรม

ซัดกลับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเลยนะครับ
บอกว่าตำรวจแหกตาประชาชน
หลังจากเอาภาพข่าวต่างประเทศมาอ้างอิง
เทียบเคียงกับบาดแผลคุณตังโม
รวมทั้งภาพวงจรปิดช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีสิบหกวินาที
ของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
ตำรวจเนี่ยเอามาตบตาประชาชนว่าแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ

อัดบอกว่าตอนนี้ตำรวจไม่มีอำนาจความชอบทำ
และไม่มีความน่าเชื่อถือในการทำคดีนี้แล้ว

คดีนี้มีพลตำรวจตรีต่อเต่าเป็นคนวางแผนบงการ

ให้การช่วยเหลือคนบนเรือให้รับโทษน้อยลงหรือให้พ้นผิด
อัดบอกว่าถ้าไม่มีพลตำรวจตรีต่อเต่า
คดีอาจจะไม่ใช่แบบนี้

เพื่อให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
เพราะส่อไปที่จะเป็นการฆาตกรรมอำพราง

เนื่องจากเขาพบหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
คือเรื่องทรายที่อยู่ในมือคุณแตงโมครับ

คุณอัดบอกว่าเนี่ยทรายที่อยู่ในมือคุณตังโมมันแสดงให้เห็นว่า
คุณแตงโม ยอมกัดฟันจนเสียชีวิต

เพื่อบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองครับ
แล้วเมื่อวานนี้พี่อัจฉริยะก็ไปยื่นเรื่องต่อแพทยสภา

และจริยธรรมของแพทย์นิติเวศทุกคน
และทุกสถาบันที่ทำการผ่าชนสูตรศพคุณแตงโม
ประเด็นนี้ต้องถามกลับไปที่
หมอผ่าศพแล้วก็แพทย์นิติเวศด้วยนะคะ
ประเด็นที่หมอตำรวจมาแถลงเนี่ยไอ้แผลใหญ่เนี่ย
ตำรวจเป็นคนหยิบมาหรือหรือใคร
แล้วที่ตำรวจหยิบมาใส่ในการแถลงเนี่ย ค่ะ

นั่นสิคะ แพทย์รับรู้หรือเปล่านะฮะ คุณอัจฉริยะมองว่าการวินิจฉัย

มันมีความผิดปกติจากถ้อยแถลงของตำรวจ
ชัดเจนว่าการผ่าชนะสูตรครั้งแรก
ตอนนั้นคุณผู้ชมจำได้ไหมเจอแผลสิบเอ็ดแผล
ไปไปมาพอไปผ่าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กลายเป็นยี่สิบสองแผลแล้ว เพิ่มขึ้นมาสี่แผล
คุณอัจฉริยะบอกเฮ้ยเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
เพิ่มมาเท่าตัว เออ
แล้วถ้าบาดแผลทุกแผลเกิดจากใบพัดเรือ
อันนี้คุณอัจฉริยะตั้งข้อสงสัยไว้นะครับ
อีกคนนึงที่ผมบอกว่าน่าจะจองกระถิ่นตำรวจแล้วล่ะ
ก็คือนายสันทนประยูณรัฐ อดีตนายตำรวจสันติบาลครับ ค่ะ
ก็ถือว่ามีบทบาทในการร่วมหาความยุติธรรม

คุณสันทนาเนี่ยวิจารณ์ถึงการที่ตำรวจ
เอาภาพข่าวจากต่างประเทศมาแอบอ้างว่าเนี่ย
เป็นแผลลักษณะเดียวกับบาดแผลคุณตังโม

คุณสันทนาบอกความผิดพลาดนี้ต้องเรียกว่า

เหมือนตำรวจเนี่ยจงใจรีบปิดสำนวน

ให้มันเป็นอุบัติเหตุจากความประมาท
แต่พอความจริงปรากฏขึ้นมาแบบนี้ทำให้ตอนนี้
ความน่าเชื่อถือของตำรวจไม่เหลือแล้ว
นี่ค่ะประเด็นนี้ประเด็นใหญ่เลยนะ
คือเอาจริงต้องยอมรับนะคะว่า
ในสังคมก็ไม่ได้เชื่อมั่นตำรวจเท่าไหร่
แต่พอมันเกิดไอ้ภาพแถลงข่าวแบบนี้

เห็นคลิปยาวที่ตำรวจเขาทำมา

เฮ้ยร้อยเรียงมาดีทำงานมาหนัก

คล้อยตามแล้วจนกระทั่งนี่แหละมาโป๊แตกเรื่องนี้

ตำรวจอย่าดันทุรังแก้ตัว
แต่ควรออกมายอมรับผิดอย่างลูกผู้ชาย

ก็แทบจะกรอบกู้ภาพลักษณ์ตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว

เรื่องราวทั้งหมดที่ถูกโจทย์จันนี้

ทนายเดชาบ้างไหม

ท่านคุยกับตำรวจแล้วไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาตำรวจโปร่งใส

คือมันเทียบเคียง
ไม่มีผลต่อรูปคดีฮะไม่มีผลต่อ

ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องนำภาพมาจาก Google แล้วก็มาประกอบวีดิทัศน์ในการแถลงข่าว มันไม่ใช่พยานหลักฐานในสำนวนที่จะไปพิสูจน์คดีว่าใครผิดใครถูกในคดีแตงโมไม่เกี่ยวเลยไม่
มีผลเลยเลย ตำรวจโปร่งใสหมดพยานหลักฐานในสำนวนเนี่ยตำรวจ ค่ะ

มันเป็นลักษณะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องการทำพวกเอ่อเอกเอ่อขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องทำพวก presentation แค่นั้นแหละ นะครับ
ผู้บรรยายเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีภาพ
ประกอบอาจจะผิดพลาดได้ ผู้บริหารระดับสูงอย่าง
เขาแล้วนะโทรมาหาเขาแล้วแล้วพูดคุยสอบถามกัน
โดยทนายเดชายืนยันว่าตำรวจทำงานโปร่งใส
ไม่แกพูดหลายรอบนะนะฮะ
แล้วก็ข้อผิดพลาดดังกล่าวมันเป็นความผิดพลาด
ไม่มีผลกับสำนวนหรือรูปคดีแน่นอน
ในสัปดาห์หน้าจะนัดหมายกับนางสุภาพร
นิปปะวนิษฐ์ท่านอายการดาว

อายการจังหวัดนนทบุรีน่ะ
คือจะพาคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธิน

ไปตรวจดูความเรียบร้อยของสำนวนคดีด้วย

ใครที่ยังคาใจมีพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ยืนยันจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ ค่ะ
มันมีข้อกฎหมายอยู่ว่าห้ามเอาภาพศพมานำเสนอ
แต่ทีนี้สิ่งที่สังคมสงสัยก็คือ

แต่ทำไมเอาภาพบาดแผลที่มันไม่ตรง

แล้วก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือด้วยเนี่ยเอามาเทียบเคียงกัน อ่า
คือไอ้ภาพศพเนี่ยไม่สามารถเผยแพร่ได้เข้าใจ
แต่ภาพที่จะเอามาเทียบเคียงเนี่ย ช่วยตั้งใจหาหน่อยได้ไหม
ให้มันเป็นภาพที่เกิดจากใบพัดเรือนึกออกไหมคะ
ทีนี้เมื่อวานคุณแต๊งพงศกรกับพี่ศรีไปออกรายการของพี่หนุ่ม
ทนายเดชาแกโฟนอินเข้ามาคุณแต๊งบอกว่า
ผมโดนแจ้งข้อหามินประมาทผมติดคุกเดี๋ยวก็ออกมา
ผมยังมีที่ยืนในสังคมเดี๋ยวทนายบางคนเนี่ยจะไม่มีงานทำ
อุ้ย อุ้ย บางคนไม่เอ่ยชื่อนะคะเดี๋ยวฟ้องอีกนะ บางคนใช่ไหม
ทีนี้มีอีกหนึ่งกระแสดราม่าคุณผู้ชมคุณน้ำเพชรค่ะ
ร่องแม่น้ำเจ้าพระยาลงเรือเหมือนกัน
แล้วใส่ชุดเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับชุดวันที่คุณแตงโมใส่ไปล่องเรือ
เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะ
แต่บรรดาเพื่อนของคุณแตงโมบรรดาเอฟซีของคุณแตงโม
สังคมเขาคิดค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม คล้ายไหมคะ?

ลักษณะเหมือนถ้าเป็นข่าวเขาเรียกว่าเหมือนทำย้อนรอย

น่าจะเป็นสะพานสังฮีไหมคะ ไม่แน่ใจ

คุณน้ำเพชรชื่อจริงก็คือ
ตียภากฤษสุวรรณเป็นอดีตผู้เข้าประกวดนางงาม
ก่อนอันนี้เธอก็เป็นข่าวมาเยอะแล้วค่ะ
พอเธอใส่ชุดนี้คล้ายกับคุณแตงโมใส่ในวันที่เกิด

โอ้ยชาวเน็ตเป็นลุมถล่มเลยอะ
โดยเฉพาะเพื่อนของคุณแตงโมบอกว่าเฮ้ยมันใช่ไหม
ทำแบบนี้ต้องการอะไรคุณผู้ชมดูนะคะ

เจ้าตัวชี้แจงเราก็โทรไปสอบถาม
อยากฟังชุดคำอธิบายคำชี้แจงจากเธอเหมือนกัน
นักข่าวไทยรัฐทีวียกหูโทรถามคุณน้ำเพชรเลยค่ะ

ชวนลงเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
เธอก็เลยเลือกชุดบอดี้สูตร
แต่มันด้านไปเหมือนกับสีชุดพี่แตงโม
แล้วด้วยความที่ตัวเองอยากพิสูจน์ว่า
มันสามารถปัสสาวะบนเรือได้หรือเปล่า

แต่สุดท้ายได้คำตอบคือ

ที่ทำให้เกิดกระแสดราม่ายืนยันว่า

อย่างหนึ่งก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ยืนยันว่า

แล้วมึงก็ลบคลิปลบรูปไหมคือในใน story อะค่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเกิดดราม่าขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยโอ้เพชรก็เลย
อ่า แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันแบบ

หมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคดีคุณแตงโมเนี่ยนะหลังสำนวนส่งไปถึงอัยการ

คนที่ตามหาความยุติธรรมให้กับคดีคุณตังโมอย่าง
คุณเต้เห็นว่าจะกลับมาเดินหน้าอีกแล้วนะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยที่ตำรวจเขาแถลง
ทนายกฤษณะที่ปรึกษากฎหมายของพรรคไทยศิวิไลก็ไปฟังด้วยนะ

แต่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะครับ